ท้ายที่สุดโดนรวบยกแก๊งเลย

วงนั่นน่ะน้องแมวเข้ามาข้างใต้รถใช่ไหม

แต่ว่าคราวนี้โดนรวบยกแก๊งจริงค่ะคุณผู้ชม

ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาเขาก็เดือดร้อน
หมาจรมันวิ่งไล่แมว
แล้วหมาหมูมันก็มาล้อมรถแบบนี้

ไม่ว่าจะเป็นรอยเขี้ยวหรือว่ารอยเล็บต่างนี่แหละค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านเขาบอกว่ารถที่เสียหายเนี่ย
จากคันเมื่อกี้ก็มีคันนี้ด้วยสองคันแล้ว
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยโอ๊ยไม่ต้องพูดมีอีกหลายคัน
ดอมดูดิถ้าเกิดว่าเป็นรถดอมแล้วเจอแบบนี้
โอ้โหดอมมันซุดร้องไห้ตรงนั้นแหละผมว่า
นี่ไง รถสักขนาดนี้แล้วแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเหยื่อเป็นคนมาทำไงอะ เออ เออ
ทางรักษาราชการประสุทธิ์อำเภอสัตหีบเนี่ยนะคะ
นายไพโรธมาแสงจัดชุดใหญ่เลย
คราวนี้มาทั้งอะไรอะเจ้าหน้าที่
คือเป็นเจ้าหน้าที่พร้อมอุปกรณ์เป่าลูกดอกยาสลบมาค่ะ
กวาดล้างนี่ดูสิเห็นไหม
เตรียมลูกดอกเตรียมยาสลบมาเรียบร้อยแล้ว

เออสงสารบางคนบอก
แต่มันก็โดนไปหมดนะคะทั้งแก๊งเลยโหลหนึ่ง
สิบสองตัว สิบสองตัวเนี่ยผู้เก้าเมียสาม ครับ โอ้นี่โดนหิ้วมาเลย
ฮิ้วแบบนี้แล้วก็เอาไปใส่กรง

ควบคุมสุนัขจรจัดศูนย์เลี้ยงสุนัขจรจัด

แล้วก็คุยกับรองนายกเทศรองต่อศักดิ์ตระกูลทงชัย

พยายามจะจัดการมาตลอดเนี่ย
ชาวบ้านบางส่วนเอาหมามาปล่อยเพิ่ม

บางทีไม่ได้เลี้ยงแต่เอาอาหารมาให้
เออพอเป็นอย่างนี้มันก็แพร่พันธุ์เร็วไง
แล้วที่จับไปที่เห็นว่าฮิ้วเนี่ย
คิ้วขาทั้งสี่ไปแบบนี้ไม่ได้เอาไปฆ่านะ
เอาไปเลี้ยงไว้คือต้องทำให้มันสลบก่อน
ถ้าจะจับเป็นวันหนึ่งจะจับได้สักกี่ตัว

ใครเป็นคนใจบุญนะรักน้องหมาอยากหาบ้านให้น้องหมาจะเอาไปเลี้ยงได้เหมือนกัน
ติดต่อได้เลยค่ะคุณผู้ชมไปที่ศูนย์เลี้ยงหมาจรจัดการเรือยุทธการสัตหีบนะคะ
สำหรับใครที่มีความพร้อมแล้วก็อยากเลี้ยงนะคะ